ความคืบหน้าหลังจากที่คุณหญิงหมอพรทิพย์แล้วก็เพื่อนเดินทางไปทริปที่ไอซ์แลนด์นะฮะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็มีการโพสต์ชี้แจงกับดราม่าที่เกิดขึ้นแล้ว

กรณีที่มีคนไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์และเพื่อนเนี่ยนะฮะออกจากร้านอาหาร
แต่เจ้าตัวเขาบอกว่าผมไม่พอใจแค่สวคนนี้เท่านั้น
คนอื่นเนี่ยผมไม่ได้ห้ามดูเหตุการณ์นี้ครับ
ใช่เลยใช่ใช่ นี่มึงออกจากร้านกูไปเลยนะมึงออกจากร้านกูสอสอสวก็ออกไปเลย นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมมันอยู่นี่จริง ๆ ด้วย เขาไปไปออกไป Get
เช้าไม่ควรอยู่ที่นี่เราไม่บ่อยอยากว้างคุณ
เป็นคลิปเหตุการณ์จุดเริ่มต้นของดราม่านะฮะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับสวฮะ
เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ที่ไอซ์ แลนด์นะครับ ใช่เลย ใช่

แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ครับ
เขาเป็นคนไทยนะฮะแต่ว่าก็ไปทำธุรกิจอยู่ที่นั่น
แต่ข้อมูลต่อมาก็พบว่าเห็นว่าเป็นหัวหน้าเชฟที่ร้านดังกล่าวนะครับ
เขาเข้าไปไล่คุณหญิงหมอพรทิพย์ไม่ต้อนรับ
แต่ว่าเพื่อนๆคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยสามารถใช้บริการที่ร้านต่อไปได้
เจ้าตัวบอกว่าคือโวยวายเป็นภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยด้วยนะครับ
บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณคุณทุจริตนะเราไม่ต้อนรับคุณ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ไม่ได้ตอบโต้ใดนะฮะ
บอกแค่ว่าไม่เป็นไรไม่รับมันก็จะกลับไปที่คุณนะ
ก่อนหน้านั้นครับก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะมาถึงที่ร้านเนี่ย
เขาไลฟ์ระหว่างขับรถแล้วบอกว่าพอรู้ว่ามีสว.
ชื่อว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์มาที่ร้านอาหารเนี่ย เขาโกรธมากเลย
จริง ๆ แล้วเขาเคยชื่นชอบคุณหญิงหมอพรทิพย์ตั้งแต่เขายังเด็กนะฮะอ่านหนังสืออะไรต่างๆ แต่พอเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์การเมืองครั้งล่าสุดทำให้
ตัวเขาเองไม่พอใจ อย่างมาก ระหว่าง ที่ไลฟ์ อยู่เนี่ย เจ้าตัวพูดด้วย ว่า เดี๋ยว ถ้าเจอเนี่ยนะ จะขับ รถชนเลยเพราะว่า แค้น มาก ความคิดเห็นน่ะกูเคย ซื้อหนังสือ มึงอ่านด้วยนะ กูซื้อ หนังสือมึง อ่านนะ ตอนกูเป็น เด็กๆอะนะกู ชอบ มึงม

แล้วก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวหรือคำชี้แจงใด
ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวก็จะมารายงานให้ทราบว่าเจ้าตัวชี้แจงอย่างไร
ในฝั่งของคุณหญิงหมอพรทิพย์ล่ะครับมีคำชี้แจงอะไรยังไงบ้าง
เพราะเห็นว่ากลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
คุณหญิงหมอพรทิพย์ไม่สะดวกให้ข้อมูล
บอกเพียงแค่ว่าทุกอย่างนั้นก็เป็นไปตามที่โพสต์เอาไว้
ประเด็นแรกครึ่งบนเนี่ยก็คือกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นที่ร้านอาหาร
ส่วนครึ่งล่างเนี่ยเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นที่ไปถ่ายรูปแล้วนอนอยู่บนทุ่งลาวามอส

คุณหญิงหมอโพสต์เอาไว้บอกว่ากลับถึงไทยแล้วขออนุญาตเรียนตามที่บอกเอาไว้ว่า
ทริปนี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่ได้อธิบายแล้วก็แจ้งไว้
เรื่องการถูกไล่ออกจากร้านอาหารที่ไอซ์แลนด์ได้เป็นบททดสอบธรรมะในตน
ทันทีที่ทราบว่าเขาเกลียดมากจนชี้หน้าด่าหมอกลับรู้สึกเฉย
และมองไปข้างหลังและข้างหน้าของเขาที่จะเป็นเช่นไร
แต่ขออนุญาตเลือกที่จะใช้ธรรมะจัดการ มากกว่าใช้กฎหมายจัดการ
สิ่งที่คุณหมอโพสต์ครึ่งแรกก็คือขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วก็ถามว่าจะดำเนินการจากนี้ต่อไปยังไงไหมจะเอาผิดทางกฎหมายไหม
คงไม่ให้ธรรมะจัดการแทนกฎหมายครับ ค่ะ
นี่นะฮะ ในขณะที่สวสมชายแสวงการครับ
เพื่อนสวด้วยกัน ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ อืม
บอกว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์คือบุคคลระดับโลกเลยนะ
เสียสละตัวเองในการทำงานเพื่อประเทศชาติและโลกอย่างมาก
ย้อนกลับไปเมื่อเหตุการณ์สึนามิปี สองห้า
ตอนนั้นสวสมชายบอกว่าสิ่งที่ตัวเขาเห็นเนี่ยเห็นคุณหมอเนี่ย ตั้งใจทำงานอย่างมากเลย
ต้องพิสูจน์ชนะสูตรศพเยอะมากเลย
เห็นสิ่งที่คุณหมอถูกกระทำในครั้งนี้แล้วรับไม่ได้ครับ
ถ้าเทียบกันเด็กทำครัวคนหนึ่งที่ไอซ์แลนด์
ไม่เคยสร้างผลงานใดให้ประเทศชาติ
กลับมีพฤติกรรมต่ำๆออกมาด้วยความคลั่งไคล้การเมืองสุดโต่ง
ส่วนตัวผมถือว่าหยาบคายต่ำชั้นมากโอ้โหโพสต์ข้อความเผ็ดร้อนมากนะฮะ
เพราะถ้านับคุณค่าคนกันแล้วคนละระดับคนละโลกกันเลยครับ
อันนี้เป็นโพสต์ของสวสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภานะครับ
โพสต์เอาไว้วันนี้ หนึ่ง ตุลาคมนะฮะ แล้วก็มีแฮชแท็ก ค่ะ
พฤติกรรมต่ำตมแฮชแท็ก save หมอพรทิพย์
ขณะที่คุณปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีโพสต์ข้อความเอาไว้
บอกว่าเหตุการณ์ที่คุณหญิงหมอพรทิพย์เจอตัวของเธอเองนั้น
ไม่ได้รู้สึกเห็นใจคุณหญิงหมอพรทิพย์กับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะก็เป็นสิทธิ์ของร้านที่จะไล่
อีกอย่างคุณหญิงหมอเป็นบุคคลสาธารณะย่อมต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลก
ในประเทศไทยก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนที่คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าจะใช้ธรรมะนำกฎหมาย
ก็มองว่าเป็นการใช้ความดันทุรังมากกว่า

และยังบอกด้วยนะครับบอกว่าเสียดายเงินภาษีประชาชน
เพราะช่วงที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาต้องแก้ไขเยอะ
ช่วงที่มีประชุมสภาเหตุใดสวยังไปเที่ยวต่างประเทศ

หลังจากนี้จะไปร้องปปชให้ตรวจสอบจริยธรรม
ของคุณหญิงหมอพรทิพย์และสมาชิกสภาคนอื่น
ที่ชอบโดดประชุมลาไปเที่ยว
คุณปารีนาบอกอีกว่าหากประชาชนคนไหนเห็นสสสว.
ไปเที่ยวช่วงที่มีการประชุมสภา
ก็แจ้งข้อมูลมาที่เธอได้เลยครับ
จะได้ช่วยกันตรวจสอบจริยธรรมนักการเมือง

และอยากให้ปปชชี้มูลความผิด
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างลองฟังครับ
ไปกินร้านอื่น เขาไม่ชอบเราเราก็ไปกินร้านอื่น เพราะคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณต้องยอมรับสภาพนะคะ
แต่ที่ไม่ดียิ่งกว่าบทสัมภาษณ์เขาน่าจะเป็นเรื่อง
การลาประชุมสภาไปเที่ยวเนี่ย ที่ไอร์แลนด์เนี่ย อืม
เป็นเรื่องที่ดิฉันก็เตรียมที่จะไป

เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะ

มันไม่มีข้ออ้างใดที่จะมาบอกว่าเป็นการจองล่วงหน้าอะไรต่างเนี่ย

เป็นดิฉันดิฉันก็จะไม่ไปดิฉันก็จะทิ้งตั๋ว

เรื่องที่เกิดขึ้นหลากหลายคนก็หลากหลายความคิด
คุณโบนัฐามหัฒนาครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าเมื่อเห็นคลิปเหตุการณ์แล้วก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจ

แล้วเจ้าตัวเคยสัมภาษณ์คุณหญิงหมอพรทิพย์ก่อนหน้านั้น
คุณหมอเลยฝากข้อมูลมาแจ้งให้ได้รับทราบกันว่า
คุณหมอและสสมาริกาเป็นเพื่อนเที่ยวถ่ายรูปด้วยกันมานาน
ทุกปีจะมีทริปต่างประเทศด้วยกัน
และที่สำคัญคือใช้เงินส่วนตัว
คือชี้แจงมาเป็นข้อเลยครับประมาณ ห้าถึงหก ข้อ
แล้วบอกว่าปกติจะไปช่วงเวลานี้แหละ
เพราะเดิมทีช่วงเวลานี้จะปิดประชุมสภา
ทริปนี้วางแผนมานานเป็นปี แต่บังเอิญว่าปีนี้มีการเลือกตั้งและทุกอย่างมันถูกเลื่อนมาเรื่อยๆ สมัยการประชุมก็เลยเลื่อนมาด้วยนะฮะ ทำให้ช่วงการปิดประชุมสภา
ออกไปทุกคนที่ไปร่วมทริปต่างลาประชุม
แล้วก็ย้ำข้อสุดท้ายว่าส่วนตัวไม่ถือสาไม่โกรธ
ไม่อยากให้มีประเด็นวุ่นวายอะไรอีก
ไม่อยากต่อความขยายประเด็น
ก็ชี้แจงผ่านทางคุณโบนัฐถามาแบบนี้ อืม
ขณะที่สสมาริกาจิรพันธ์วานิชครับ
สสลพบุรีพรรคภูมิใจไทย
ให้ข้อมูลในเบื้องต้นครับบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยได้แจ้งลาล่วงหน้านะครับ
ยืนยันว่าลาล่วงหน้าตั้งแต่ สิบสาม กันยา
ระบุเหตุผลเดินทางไปต่างประเทศ

ปกติไม่เคยจะลาอะไรแบบนี้
รอบนี้พอลาปั๊บเจอแจ็คพอร์ตเลยฮะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นไม่ขอตอบโต้และไม่พูดอะไรแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้โดดประชุมสภา
ทำตามกฎระเบียบอย่างถูกต้อง
ทำหนังสือแจ้งประธานสภาเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
ที่ลาจริงคือลา ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด กันยาครับ
มิ้วคุณผู้ชมที่เจ้าตัวอธิบายนะฮะ
แล้วบอกว่าการไปเมืองนอกไม่ใช่ว่าคิดอยากไปก็ไปเลย

ปกติวางแผนล่วงหน้าครับ
แล้วไปต่างประเทศไปปีละครั้งเอง

แต่เมื่อก่อนเดือนนี้มันเป็นช่วงปิดประชุมสภาพอดีไงฮะ
ไม่ได้มีการเปิดประชุมแบบในปีนี้
อ้าวนี่คือประเด็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถามว่า
เอ๊ะ โดดประชุมไปเที่ยวหรือเปล่าก็ชี้แจงแบบนี้
ส่วนประเด็นอื่นๆนอกจากถูกไล่ออกจากร้านอาหาร

มันมีประเด็นดราม่าที่คุณหญิงหมอพรทิพย์
ไปนอนทับทุ่งลาวามอสแล้วก็ลบรูปไปแล้ว

คุณหญิงหมอโพสต์ชี้แจงในวันนี้ครับ

ท่อนครึ่งล่างที่คุณหญิงหมอโพสต์ชี้แจงเอาไว้ก็คือ
เป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ศึกษากฎระเบียบให้ชัดเจน
ในบริเวณที่ลงถ่ายไม่มีป้ายจึงทำไม่ถูกระเบียบ
แจ้งมาก็เพื่อให้รู้ว่าหมอผิดพลาดเอง
และแก้ไขทันทีที่ทราบก็เลยลบรูป

สำหรับคนที่เกลียดชังนำไปขยายผล
และคุณหมอก็ปิดท้ายว่าขอบคุณอีกครั้ง
นี่คือโพสต์ชี้แจงของคุณหญิงหมอพรทิพย์นะฮะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องที่น้องคิงเล่าเอาไว้ทิ้งท้าย
มันเลยกลายเป็นประเด็นที่คนในโลกออนไลน์วิพากษ์กันเยอะมากครับ
ก็จะมีเพจดังมีคนดังมีเหมือนผู้มีความรู้อย่างนี้ค่ะ
ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ
แล้วเวลาไปทำผิดกฎกติกามารยาทของเขาเนี่ย
มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาว่าระยะยาวจะเป็นยังไง
คนไทยจะโดนแบนไหมอีกหน่อยไปเที่ยวไอซแลนด์อะไรแบบนี้นะคะ
เราเห็นโพสต์ของรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อาจารย์เจษฎาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะในลักษณะของการให้ความรู้ก็แล้วกัน
บอกว่าอย่าไปนอนบนพื้นมอสที่ไอซ์แลนด์แบบจัสตินบีเบอร์นะครับ
นักร้องดัง ใช่มันเคยมีประเด็นมาแล้วค่ะแล้วอาจารย์ก็ให้ข้อมูลว่า ข่าวดังอะ
ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นเกาะขนาดใหญ่อยู่ทางตอนเหนือของทวีปยุโรป
มีภูมิทัศน์ที่มหัศจรรย์หลายอย่างน่าไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิต
รวมถึงทุ่งลาวาเอลดราน หรือเอลดรานลาวาฟิลด์ซึ่งเป็นพื้นหินลาวาสีดำ
อยู่ทางชายฝั่งตอนใต้ของประเทศเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่
ช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปเป็นหมื่นคน
พอเวลามันผ่านไปผ่านไปหลังจากเกิดการระเบิดของภูเขาไฟ
ทำให้พื้นลาวาถูกปกคลุมด้วยมอสค่ะเป็นมอสสีเขียวทั่วเลย
ก็จะดูเป็นพื้นที่เนียนนุ่ม คือมอสเนี่ยเป็นพืชที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาติของไอซ์แลนด์
ก็จะปกคลุมบนผืนหินลาวาก็เลยเป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามน่าประทับใจ
เขาก็จะทนคือทนนะแต่ถ้าไปเดินไปเหยียบไปย่ำไปนอนกลิ้งไปอะไรแบบนี้
ไอ้พื้นที่เราไปทับอะ มันจะเป็นรอยแบบนั้นไปตลอดเลยนะครับ
เป็นรอยย่ำ เท้า อ้อ สมมุติเราเอา เท้าไปเหยียบใช่ ไหมก็จะเป็นรอยรองเท้าเราไปตลอดฤดูเลยอะ อ๋อเหร
ลอยค้างอยู่แบบนั้นคือมอสเนี่ยก็เจริญเติบโตได้ในที่ที่อาจจะไม่ได้อุดมสมบูรณ์มากนัก
ทนความเย็นได้ถึงติดลบสามสิบองศาเซลเซียสแต่มันบอบบางค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะทนอะไรหลายอย่างได้แต่มันบอบบาง นักท่องเที่ยวเขาห้ามเลย อืม
ห้ามขึ้นไปเดิน ห้ามขึ้นไปถ่ายรูป ห้ามไปเหยียบ จัสตินบีเบอร์ นักร้องชื่อดังระดับโลก
เคยทำมาแล้วเคยเป็นข่าวมาแล้ว เคยโดนตำหนิมาแล้วอะค่ะ ครับ
จัสตินบีเบอร์เขาไปถ่ายมิวสิกวิดีโอค่ะ นอนกลิ้งเลย กลิ้งบนพื้นมอสเลย
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำห้ามทำดีกว่าไม่ใช่คำว่าไม่ควรห้ามเลย
ห้ามทำตรงนี้แบบนี้ นะ ห้าม ทำดีที่สุดก็คือแค่ไปชื่นชมความสวยงาม ครับ
จอดรถหยุดชมถ่ายรูปบนเส้นทางถนนที่เขาแบบกำหนดให้ยืน
ถ่ายรูปได้อะไรแบบนี้นะคะอาจารย์เจษดายังโพสต์ข้อความเตือนนะคะว่า
เวลาเห็นคนทำสิ่งไม่ถูกต้องควรจะมองว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ไม่ควรทำตาม
อย่ามองเป็นข้ออ้างว่าเขาทำได้ฉันก็จะได้ทำด้วย
เหมือนกับที่เราเห็นนักท่องเที่ยวมาขีดเขียนตามแหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ตามโบราณสถานวัดวาอารามของไทยเราก็ต้องช่วยกันห้าม
ไม่ใช่ปล่อยประละเลยหรือเอามาเป็นข้ออ้างว่าเขาทำได้
งั้นเราก็ทำด้วยอะไร แบบนี้นะคะ เพจดังค่ะครับ
Drama Addict โพสต์เป็นคลิปของจัสตินบีเบอร์
ที่ไปถ่ายที่เนี่ยลาวามอสเนี่ยนะคะ ที่ไอซ์แลนด์
คือมีฉากที่แบบไปกลิ้งเลยกลิ้งแบบนี้เลย
ผมไปลองเปิด เอ็ม วี ดูนะพี่มิ้วมันประมาณนาที ที่ สองจุดสองห้า อืม
ถึง สองจุดสามศูนย์ห้า วิอะแต่ก็จะเห็นว่า เขากลิ้ง กลิ้ง ถึงจะ
เป็นภาพสั้นไม่กี่วิแต่มันเป็นข่าวดังทั่วโลกนะคะ
เพราะว่าประธานองค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไอซ์แลนด์บอกว่า
มันอันตรายกับมอสมากไปกลิ้งไปกลิ้งมากระโดดบนมอส
คือมอสตรงนั้นเนี่ยจัดเป็นระบบนิเวศที่เปราะบาง
เหมือนที่มิ้วบอกไปว่าถ้าคุณขึ้นไปเหยียบ
รอยเท้าของคุณจะอยู่บนมอสตลอดฤดูเลย
เหยียบนะ แล้วเนี่ยลงไปกลิ้งไปนอนไปอะไรแบบนี้ ครับ
มันก็จะทำให้มอสตรงนั้นถูกทำลายแล้วมันยากค่ะ
ที่จะฟื้นฟูขึ้นมาใช้เวลาเป็นสิบปีนะคะ ทีเนี้ยถ้าคนเห็นจัสตินบีเบอร์
ถ่ายมิวสิกวิดีโอ อยากจะไปกลิ้งบ้างและอยากจะทำตาม
เหยียบบ้างโอ้โหทีนี้พังเลย ก็เลยขอให้นักท่องเที่ยวดูแต่ตา อืม
ในคอมเมนต์ก็มีข้อความและภาพนะคะ
ที่บอกว่าจริงแล้วเขามีป้ายเตือนแล้วนะ ปัจจุบันนี้ ครับ
มีการตั้งป้ายเตือนห้ามเหยียบทุ่งลาวา
ว่าสสมลิกาจิรพันธ์วานิชสสลพบุรีภูมิใจไทยที่ร่วมทริปกับ คุณหญิงหมอพรทิพย์ครับ

โพสต์ไว้เมื่อหลายวันก่อนว่าเช็คไว้ก่อนกันลืมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ก็โพสต์ไว้เองว่ามันมีป้ายเตือนไงว่าอย่าไปเหยียบอะไรอย่างนี้

ก็เป็นคำชี้แจงและความคืบหน้า แต่ว่าดราม่าจะจบเพียงเท่านี้ไหม หรือจะมีลามต่อ ค่ะ